ก็หนึ่งในกลุ่ม ทุนจีนที่คุณชูวิทย์บอกนะที่เคยแถลงเอาไว้นะครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าจะมีอยู่ห้าคนมาเฟียจีนสีเทานะหนึ่งในนั้นคือตู้ห่าว ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งความจริงก็ผัวพันมาตั้งแต่ผับศูนย์เหรียญ
ที่เจ้าหน้าที่เคยไปกวาดล้างจับกลุ่มแถวยานาวา แล้ววันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีหมายจับแล้วด้วยนะสำหรับตู้ห่าวเนี่ย
วันนี้เขาออกมามอบตัวนะฮะพร้อมกับปฏิเสธข้อหาทั้งหมดเลยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
หมายจับเหรอฮะครับ สงสัยไหมทำไมตำรวจ

เพราะว่าผับศูนย์เหรียญที่ยานาวาที่ตำรวจไปจับเนี่ยวันนั้นจะเจอยาเสพติดด้วย นะลักลอบเปิดผับด้วยที่ว่ามีฝากยาเสพติดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีชื่อของ คนจีนเข้ามาพัวพันว่าเป็นนายทุนอยู่นะครับก็นำไปสู่การออกหมายจับตู้ห่าวนักธุรกิจชาวจีนที่อยู่ที่ไทย ความค่ะ จริงก่อนหน้านี้มีข่าวว่า หนีออกไปแล้วนะฮะไม่ได้อยู่ที่ไทยนะฮะแต่วันนี้เขายังอยู่นะครับมามอบตัวนะฮะ
นายชัยนัฐกรชายานันหรือว่าตู้เห่านะครับเป็นนักธุรกิจชาวจีนซึ่งตอนนี้ก็มีชื่อมีนามสกุลเป็นภาษาไทยแล้วบางข่าวก็บอกเปลี่ยนสัญชาติเป็นไทยเรียบร้อยนี่นะฮะมากับทนายความนะครับมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีในทุนจีนที่สโมสรตำรวจวิภาวดีนะครับซึ่งเขาปฏิเสธ

ตามที่คุณชูวิทย์เขาบอกเนี่ยจริงไหม ตรงนี้ตู้ห่าวไม่ตอบนะครับ นักข่าวก็ถามว่าเออจริงหรือเปล่า ที่ถูกกล่าวหาว่ามาทำธุรกิจสีเทาในไทย
นายตู้ห่าวบอกไม่จริงนี่ฮะอันนี้ตอบสั้นเขาบอกว่าไม่จริงนะครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ วันนี้ก็แถลงเรื่องนี้นะครับ เรื่องการมามอบตัวหรือว่าการออกหมายจับ
นายตู้ห่าวหรือว่าชัยณัฐกรนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าหลังจากพบความเชื่อมโยงว่าตู้ห่าวมีส่วนเกี่ยวข้องกับผับท็อปวันและผับจินหลิน
ซึ่งเป็นกลุ่มชาวจีนที่เข้ามาทำผิดกฎหมายในไทยด้วยการเปิดสถานบริการแบบผิดกฎหมายแล้วก็เอายาเสพติดเข้ามาจำหน่ายในสถานบริการ
หลังจากที่ ไปจับผับท็อปวันก็ขยายผลไปจับผับคลับวันที่ชนบุรีด้วย ซึ่งมีชาวจีนเป็นเจ้าของเหมือนกัน
แล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับนายตู้ห่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไปขอหมายค้นบ้านนะฮะ ไปค้นบ้าน
เอกหญิงแล้วนะ นี่ฮะ ส่วนนายตู้ห่าวตอนนั้นหลบไปอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แถวสาธรณ์พอถูกกดดันอย่างหนักก็เลยประสานขอมอบตัว
ซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่ายังไม่หยุดแค่นี้นะฮะเดี๋ยวจะขยายผลไปจับกลุ่มนายทุนจีน
ที่เกี่ยวข้องกันต่อไปอีก
ว่า วันนี้เราเราสโคปมาจนจบแล้ว เมื่อก่อนเรารู้แค่สามที่ แต่เราไม่มี Baby Face เราไม่มี Space Plus แต่นี่ก็ไล่ออกมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย ที่เหลืออาจจะมีนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวต้องไล่จับให้หมด
ถ้าในกรุงเทพเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกันทั้งหมดเพราะเป็นกลุ่มเดียวกัน
เป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็รู้จักกันทั้งหมด
ดูต่อกันเลยค่ะสำหรับการค้นบ้านตู้ห่าวคฤหาสหรูใช้คำว่าบ้านคงไม่ได้
ครับเพราะว่าเป็นโอ้โหคฤหาสหลังใหญ่เลยนะคะ

คฤหาดหรูย่านพระรามห้ากับโรงแรมหรูกลางกรุง
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่เข้าไปตรวจค้นในคฤหาสกันก่อนค่ะ
คือก่อนหน้านั้นนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งการให้เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นกลุ่มทุนจีนสีเทาสองจุด
จุดแรกก็คือคฤหาสเนี่ยค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านหรูเลยแถวแถวพระรามห้า
คือเบื้องต้นเนี่ยได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โฮ
นี่คือบ้านของตู้ห่าว ตู้ห่าวอยู่ที่นี่
แต่พอเข้าไปตรวจค้นเนี่ยนะคะคือมันไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรในบ้านคุณผู้ชม
มันไม่มีอะไรอะแต่ดูนะนี่ขนาดประตูรั้วนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วพอเข้าไปข้างในคือหรูหรามากจริงตรวจค้นอย่างละเอียด
สุดท้ายเนี่ยเจอภรรยา ภรรยาตู้เห่าเป็นคนไทย
ภรรยาตู้ห่าวก็มียศตำรวจจริงเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกไปเมื่อสักครู่นี้
พันธุ์ตำรวจเอกหญิงนะคะ อยู่กองการต่างประเทศ
คือตัวภรรยาของตู้ห่าวบอกว่าตู้ห่าวไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
แต่ก็คงเป็นบ้านของตู้หาวแต่ชื่อเจ้าของบ้านเป็นชื่อภรรยา ครับ
แต่เขาก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะในการตรวจค้นทุกอย่างเลย
สุดท้ายก็ออกมามอบตัว
ใช่ค่ะส่วนจุดที่สองที่ตรวจค้นเนี่ยเป็นโรงแรมหรูกลางกรุงเลยนะคะ ครับ
ทีนี้ก็ต้องขยายผลกันเพิ่มเติมอะค่ะ
เพราะคุณชูวิทย์บอกว่าไม่ได้มีคนเดียวนะฮะ

แต่ก็ต้องส่งมาที่สนยานวานะฮะท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ที่ทางตู้ห่าวเขามีคดีแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาเอาไว้
ช่วงที่รถควบคุมตัวผู้ต้องหา มาถึงสอนอยานวานะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่า คุณสันทนประยูณรัฐ มารอเลยนะฮะ
ด้านหลังไปไกลอะค่ะตะโกนเรียกฮาว
มารอที่สอนอยานวาเลย
ตอนนั้นที่มีคนหนึ่งถูกจับไปก่อน
คนแรกแรกที่มีเรื่องทุนจีนสีเทาอะนะ ค่ะ

คุณสันทนาก็จะไปประกันตัวอยู่คนหนึ่ง
แต่ประกันไม่ได้วันนี้ตู้ห่าวมามอบตัว
วันนี้ก็เลยมาอีกนะฮะที่สนยานาวานะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็ถามคุณสันทนะนะว่าเออมันยังไงกัน
คุณสันทนาบอกอ๋อก็มาทักทายปกติ

เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
ส่วนเรื่องที่ว่ารู้จักไม่รู้จักอะไรยังไงเนี่ย
คุณสันทนะบอกว่ามาถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไง
ว่าไม่รู้จักกับตู้ห่าวนะ
แล้วก็อยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย

เข้าใจด้วยผมก็ไม่รู้จะออกมาเรื่องอะไรนะแต่วันนี้เมื่อ
ส่วนตัวผมผมก็เห็นว่าค่อนข้างจะรุนแรง ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขา ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยคุณสันทนะบอกว่าเขาก็ไม่รู้
เรื่องส่วนตัวอะไรของนายตู้ห่าวนะเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรต่างนานา
เพราะว่าไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวกันที่นายตู้ห่าวถูกออกหมายจับวันนี้
จะกระทบถึงตัวเองไหมที่ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกับมาปกป้องกลุ่มทุนจีนต่างเนี่ย
คุณสันทนะยืนยันว่าเขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวเรื่องผิดกฎหมายนะฮะ
เขาไปช่วยก็ในฐานะที่เป็นคนรู้จักกัน
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้กลุ่มในทุน จีน ธุรกิจสีเทา คุณตู้ห่าวครับ
จะแฉอะไรใครกลับบ้างไหมเนี่ย
คือพอคุณสันทนาตะโกนเรียกเนี่ยตู้หาวก็หันไปมองแป๊บเดียวนะคะ
ไปปุ๊บหันกลับมาแล้วเหมือนเหลือบชำเรืองมองทางนักข่าว
ฮาวฮาวนี่ใช่ไหม
ไปมองนิดเดียวแล้วกลับมาแล้วเหลือบมองนักข่าว
ผมว่าต้องขยายผลอีกเยอะแหละเพราะว่า
คือก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคือกลุ่มทุนจีนใช่ไหมคนจีน
รู้จักกันหมดนะไอ้ห้ากลุ่มห้าคนที่ว่านี้
แล้วเอา คนเนี่ยที่ว่าคุณชูวิทย์บอกว่ามีมาเฟียจีน
ทุนจีนสีเทาอยู่ห้าคนเนี่ยลำพังห้าคนนี้เนี่ย
จะเข้ามาทำอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมดในเมืองไทย
ได้โดยตัว คนจีนแล้วก็เครือข่ายคนจีนที่อยู่ในเมืองไทยเท่านั้นเหรอ

ว่ากลุ่มในทุนจีนธุรกิจสีเทาเหล่านี้จะแฉอะไรกลับไหม

มันจะไม่มีคนไทยเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือไปช่วยเหลือ
หรือไป เกี่ยวข้องอะไรเลยเหรอใช่ไหม
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาเพิ่มเติมนะคะ
ด้วยความที่ตู้เห่าอยู่ที่โรงพักยานาวาใช่ไหมคะ ครับ
มีญาติของตู้ห่าวสั่งอาหารมาเพียบเลย เหรอ
ให้ตู้ห่าวกินให้ทนายความกินสั่งเผื่อตำรวจสั่งเผื่อเจ้าหน้าที่ โอ้โห
แต่ก็มีการกำชับอะค่ะทางภูมิกับการก็กำชับว่า
ตำรวจรับอาหารหรือสิ่งของทุกอย่างที่เกี่ยวกับตู้ห่าวนะ

ทางขึ้นชั้นสองก็เนี่ยไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นไป
ห้ามขึ้นเด็ดขาดนะคะ ส่วนน้ำอาหารที่จะให้ตู้ห่าวกินหรืออะไร ครับ
บางทีมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาไงมันสั่งอาหารสั่งอะไรได้
กินข้าวอะไรแบบนี้ก็ต้องผ่านการตรวจค้นอย่างละเอียดค่ะ
เดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวต่อพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ นะคะ